ครับ คุณผู้ชมคะจำน้องแมนยูได้ใช่ไหมคะน้องแมนยูเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ตาข้างซ้ายบอด
เพราะว่าถูกคนร้ายยิงหนังสติ๊กใส่ตาครับแล้วก็ล่าสุดก็คือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์จะไปซื้อข้าวให้แม่
แต่ว่าไปประสบอุบัติเหตุแล้วก็แขนขาดครับน้องแมนยูอาการดีขึ้นแล้วนะคะนี่ค่ะ
กลับบ้านได้แล้วยิ้มแล้วคุณแม่พิการทางสายตานะคะมองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยนี่คือคุณแม่นะคะ
นี่แขนข้างซ้าย หมอบอกว่าต่อทัน แขนข้างซ้ายของน้องแมนยูค่ะ ใช่ใช่ก็คือที่จุดเกิดเหตุอะ
มีคนเขาก็เก็บเก็บแขนที่ขาดเอาไว้ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลก็เลยต่อทันเนี่ยค่ะ ครับ อ่าใช่ฮะ ครับ
น้องแมนยูค่ะเด็กชายธีรศักดิ์วรรณชัยอายุเก้าขวบนะคะก็เนี่ยค่ะกอดแม่ อือหือ
โอ้โหหอมแก้มด้วย กลับถึงบ้านแล้วนะคะในพื้นที่ตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลย
น้องอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีสองเดือนกว่าเลยนะคะครับย้อนเหตุการณ์นิดเดียวค่ะ
แมนยูเนี่ยประสบอุบัติเหตุซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของพี่ชาย
จะไปซื้อกับข้าวให้แม่ที่ตลาดนะคะแต่ว่ารถเสียหลักไปเฉียวท้ายรถเก๋ง
เพราะว่ารถเก๋งคันข้างหน้าเบรกกระทันหันน้องแมนยูกระเด็น
แล้วเคราะห์ร้ายคือไปถูกรั้วเหล็กรั้วแบบเฉือนแขนนะคะแขนด้านซ้าย
ขาดเลยตรงนั้น ในวันนั้นเนี่ยน้องแมนยูมีสตินะคุณผู้ชม
ยังบอกพี่ชายว่าไม่ต้องห่วงไปซื้อกับข้าวให้แม่กินก่อน
อืม เป็นห่วงแม่กลัวแม่จะไม่ได้กินข้าวแต่โชคดีนะคะ
ที่โรงพยาบาลสามารถช่วยเหลือน้องได้ทันก็คือต่อแขนได้
เพราะว่าเก็บแขนที่ขาดในที่เกิดเหตุเก็บรักษาไว้ดี
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต่อแขนได้ มีคนที่เข้ามาช่วย
แล้วเขาเป็นเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขพอดี ใช่ ใช่แล้วเขารู้วิธีการ
อืมวันนี้น้องแมนยูสีหน้าสดใสมากคุณผู้ชม
อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ แขนยังต้องเข้าเฝือกอยู่น้องแมนยูบอกว่าดีใจที่ได้กลับบ้านค่ะ
เป็นห่วงแม่นะคะเพราะว่าแม่ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ
ครับก่อนเกิดอุบัติเหตุน้องแมนยูมีหน้าที่คอยดูแลคุณแม่
หาอาหารคอยจูงแม่ไปที่ต่างๆน้องแมนยูเองตาข้างซ้ายก็บอด
เพราะว่าถูกคนสติไม่ดีใช้หนังสติ๊กยิงใส่ตั้งแต่อายุห้าขวบ
แต่น้องแมนยูไม่เคยนำความพิการของตัวเองมาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตเลยคุณผู้ชม
น้องแมนยูเป็นเด็กน่ารักกระตันยูมากนะคะดูแลคุณแม่ทุกอย่างเลย
คือหูเนี่ยเกือบหนวกทั้งสองข้างนะคะพี่ชายอายุสิบสี่ก็ต้องออกไปทำงานรับจ้าง
หาเลี้ยงครอบครัวเวลาคุยกับคุณพ่อต้องคุยใกล้แบบเมื่อสักครู่นี้ ใช่ฮะ
สำหรับแขนซ้ายของน้องแมนยูที่เข้าเฝือกอยู่น้องแมนยูบอกว่าตอนนี้แผลที่ผ่าตัดหายดีแล้วนะคะ
แต่แขนยังไร้ความรู้สึก น้องแมนยูบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่อยากให้ผมต้องมาเป็นภาระของครอบครัว น้องแมนยูบอกว่าผมทำกับข้าวกินเองได้
วันนี้น้องแมนยูเลยบอกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอง
เอาเสื้อเอาเสื้อแบบหุ้มแขนไปเลย ใช่ค่ะเวลาเปิดขวดน้ำฉีกซองก็จะลำบากหน่อย
แต่น้องก็ทำได้นะคุณผู้ชมน้องเขาเอาเท้าช่วยอะค่ะ ก็หวังว่าแขนจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ครับ
แต่ตอนนี้น้องแมนยูบอกว่าสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปนี่นี่เปิดขวดใช้เท้าเห็นไหมคะ
คุณปิยชาติไป ดูชีวิตของน้องแมนยูตอนกลับมาที่ บ้าน ให้น้อง ลองทำดูเนี่ยเนาะ
ทำได้ทำได้น้องแมนยูบอกผมทำได้ผมดูแลตัวเองได้ผมไม่เป็นภาระของใครแน่นอน
นี่ค่ะน้องแมนยูบอกว่าแต่ผมเปลี่ยนไปนะพี่ สิ่งที่ผมเปลี่ยนไปคือผมน้ำหนักขึ้น
น้ำหนักเพิ่มแปดกิโลค่ะ นี่กินโชว์ด้วยค่ะ
ก็ยังใช้งานไม่ได้

ก็ปกติ ก็กวาดบ้านถูบ้าน

นี่ค่ะ ส่วนคุณแม่ของน้องแมนยูค่ะคุณแม่คำล่าก็บอกว่าอยากให้ลูกหายเป็นปกติ
แมนยูเหมือนดวงตาของแม่เหมือนแขนขาของแม่
น้องแมนยูช่วยงานบ้านทุกอย่างเลยนะคะ

ทำกับข้าวให้แม่กินทุกวัน
ทุกวันนี้แม่เองก็พยายามจะช่วยเหลือตัวเองให้ได้
แม่ก็ไม่อยากเป็นภาระกับลูก
ตอนนี้ห่วงเรื่องการเรียนของน้องแมนยูเพราะว่าหยุดเรียนมานาน
แล้วก็ยังต้องพักรักษาตัวอีกสักระยะหนึ่งกว่าจะไปโรงเรียนได้
ส่วนเงินบริจาคที่มีคนใจบุญช่วยเหลือสี่ล้านกว่าบาทเนี่ยค่ะ
ก็แบ่งส่วนหนึ่งมาต่อเติมบ้าน

ส่วนเงินที่เหลือก็เก็บไว้เป็นค่าเดินทางไปกายภาพบำบัด
และเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องแมนยูในอนาคตนะคะ
เฮ็ดห้องสามห้องแล้วก็ห้องน้ำห้องหนึ่ง

ก็อยากให้ลูกหายดีก็อยากให้ลูกเป็นปกติใส่งานได้ซอยเหลือแม่ได้
ใส่ได้ทุกอย่างแม่ไปได้ก็ไปจับไปจูงกลัวเฮ็ด
บ่ถูก แค่ได้แต่ถาม ไปเยี่ยมบ่ได้ ไปเฝ้าลูกก็บ่ได้ แค่ถามว่าลูกฟื้นหรือยัง เป็นจั่งใดอาการ แค่โทรถาม
ต่อแขนได้ก็ดีใจขึ้น แล้วก็บัดนี้ก็เสียใจแต่ตอนว่าเขาสิใช้งานได้บ่ ส่วนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองผำ
คนที่ช่วยเหลือน้องแมนยูมาตลอดนะคะ
นางสาวกิริตากรมรักครองอายุยี่สิบ
ก็บอกว่าคุณหมอนัดน้องแมนยูไปตรวจอีกที ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะ
น้องก็ต้องกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้แขนของน้องสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ ครับ ต้องไปรักษาไป
ใช่ค่ะต้องฝึกใหม่เหมือนเด็กเกิดใหม่
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาใช้งานอะไรยังไง
ก็ต้องดูหมอนัดต่อไปเรื่อยค่ะ
วันนี้นะคะตำรวจก็ให้น้องแมนยู
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพภูทรนาดินดำ

เรียกคู่กรณีมาพูดคุยไกล่เกลี่ย
เรื่องของค่าเสียหายกันเพิ่มเติมนะคะ

ก็อยู่ช่วยเหลือนะฮะ ก็เป็นลักษณะขับรถตามกันมา ช่วยตลอดค่ะ

แต่น้องแมนยูนี่สุขภาพจิตดีมากนะคะ

น้องยิ้มแย้มมีกำลังใจคือยอดเยี่ยมจริง
ดูแลแม่อย่างดี ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ